เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมวันนี้นะ
ก่อติดไทยรัฐทีวีไว้ไม่มีข่าวไหนใหญ่ไปกว่าข่าวนี้
อีกแล้วครับ ระทึกซ้ำรอยซานติก้า ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเชื่อว่าผมว่าน่าจะได้เห็นคลิปกันแล้ว
แต่เบรกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ใช่
แผนผังแล้วก็สภาพทางออกของร้านเมาเท่นบีที่เกิดไฟไหม้
มันเป็นยังไงทำไมถึงมีผู้เสียชีวิตหลายสิบรายขนาดนี้
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่เกิดเหตุไปดูพร้อมกันอีกทีครับ
นี่แหละฮะวิ่งหนีตายกันออกมาจากเมาเท่นบีผับครับ
บางคนไฟยังติดตัวอยู่เลยบางคนไฟลุกไหม้บริเวณหลังก็มีเหมือนกัน
กรีดร้องร้องขอความช่วยเหลือกันครับ บางคนเนี่ยเอาชีวิตรอดด้วยการกรูกันไป
ที่ทางออกของผับซึ่งเรารายงานไปแล้วมันคับแคบมาก
แล้วมีเพียงทางเดียวครับคนก็ต้องเบียดกันดันกัน
ตะโกนกันระงมเลยครับสุดท้ายเป็นทะเลเพลิงนะเมาเท่นบีเนี่ย
คุณผู้ชมครับ สถานการณ์เมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
ต้องบอกว่าโกลหน คนที่หนีออกมาได้จากประตูเล็กด้านหน้าออกมาได้
แต่คนที่ออกมาไม่ได้มีอีกเยอะ คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ ใช่
ที่ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุและจนถึงขณะนี้ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่
ครับ คุณนันทพลทิพย์ศรีครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับจะรายงานทางโทรศัพท์มานะครับ
สวัสดีครับคุณนัทครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
คุณนัทครับเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ
ประมาณช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าประมาณ
รับผมได้รับแจ้งประมาณตีหนึ่งหน่อยครับแล้วก็มีเหตุเพลิงไหม้ที่ผับอะครับ
บางคนก็โดนแบบว่ามีแผลโดนไฟคอกวิ่งออกมาล้มวิ่งออกมานอนอยู่ริมหน้าร้านนะครับ
แล้วก็มี มีเพื่อนเขานำไปส่งบางส่วนแล้วก็มีเจ้าที่กู้ภัยนำไปส่งที่โรงพยาบาลบางส่วนนะครับ

แล้ว ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณนัท คนที่มีไฟติดตัวออกมาแล้วเขาไม่รู้ตัวยืนตกใจอยู่ ครับผม
มีแบบนี้เยอะไหมฮะที่คุณนัทเห็นนะครับ
ก็คือคนคนที่เราเห็นที่วิ่งออกมาเนี่ยก็คือคนที่กำลังวิ่ง
ก็พูดง่ายก็คือวิ่งหนีตายออกมาจากผับอะครับ
จังหวะที่ไฟไฟมันไฟมันเกิดจากข้างในสุด
แล้วก็พอมันลามลามผนังที่มันเป็นฉนวนที่แบบไว้กันเสียง
จะมีพวกโฟมเป็นพวกเป็นที่เขาแบบติดไฟไวไฟอะครับ
พอมันลามปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงประมาณข้างหน้าร้าน
คนที่ยืนอยู่ตรงแถวนั้นก็พยายามวิ่งหนีตาย
บางคนก็เสื้อผ้าก็ไฟติดออกมาก็มานอนกิ้งนอนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ไฟมัน
โอ้โห แล้วรอบร้านเนี่ยมันมีทางออกอื่นไหมครับ
เห็นว่าคุณนัทบอกว่าไฟมันมาจากที่ด้านในสุด
แสดงว่าไม่สามารถจะออกทางอื่นได้ต้องกรูกันออกหน้าร้านทางเดียวเหรอฮะ
ก็คือที่ร้านก็จะมีประตูข้างกับประตูข้างหลัง
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นประตูใช้ประตูหนีไฟหรือเปล่าครับ
แต่ว่าส่วนมากคนที่เข้าออกก็คือเข้าด้านหน้าอย่างเดียวอะครับ
ครับได้เจอคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ
เขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าข้างในเนี่ยตอนที่มันเกิดเหตุเลยมันเป็นยังไงบ้างคุณนัท
ตอนเกิดเหตุรับแจ้งว่าได้ยินเสียงเหมือนคล้ายระเบิดดังตู้มครับ
ตู้มหนึ่งครั้งถึงสองครั้งพอสักพักมันก็ไฟมันก็พึบแล้วก็เป็นควันไฟทั้งทั้งข้างในหมดเลยครับ
พอเป็นพอเป็นไฟมันพึบขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ต่างวิ่งกันหนีตายออกมาหมดเลยครับ

คุณนัทครับตอนต้นเพลิงที่มันปะทุขึ้นมาเนี่ยมันคือในสุดคือตรงเวทีเลยเหรอฮะ
ใช่ครับคือสมมุติเราเดินเข้าไปในผับนะครับมันจะมีประตูซ้ายขวาแล้วก็ไปเจอ ข้างในอีกทีหนึ่ง ครับ
แล้วข้างในสุดก็จะเป็นเป็นเป็นลานเวทีลานนักดนตรีนะบูธดีเจอยู่ข้างในสุดนะครับ
ก็ห่างจากประตูประมาณ ประมาณสัก สักประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะครับความยาวนะครับจากจากข้างในออกมาตรงหน้าประตูข้างหน้า
วันนี้เมื่อคืนเมื่อคืนถือว่าคนแน่นร้านไหมฮะมันเป็นวันพฤหัสมันคนแน่นร้านเหมือนพวกสุดสัปดาห์ไหมคุณนัท ก็ก็
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีโชคดีของที่เกิดวันนี้นะครับก็ถือว่า คนที่มาใช้บริการเนี่ยน้อยประมาณ ห้า โอ้โห
ห้องน้ำคือมันมีภาพอย่างนี้คุณนัทที่มีร่างของผู้ตายเนี่ย
อยู่แถวห้องน้ำห้องน้ำนี่อยู่ตรงไหนของในตัวผับครับ
ห้องน้ำถ้าเราหันหน้าเข้าเวทีนะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือติดกับเวทีเลยครับข้างในสุดติดกัน ครับ ค่ะอ๋อ อ๋อ

ก็คือคือถ้าคนจังหวะหนีตายก็คืออาจจะคิดว่าเข้าไปในห้องน้ำอาจจะรอดชีวิต
แต่ อาใช่คนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้น
ห้องน้ำมันไม่มีทางออกครับแล้ว อาจจะกลุ่มควันเข้าไปแล้วก็มีไฟเข้าไปตามเข้าไปทีหลังก็เสียชีวิตข้างในสามศพครับห้องน้ำ
คุณนันทพลคะ ตอนนี้รายงานตัวเลขล่าสุดเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตคือยังอยู่ที่สิบสามไหมคะ
ที่โรงพยาบาลตอนนี้ยังยืนยันว่ายังยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้เสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์แล้วก็โรงพยาบาลสัตหีบ
กมสิบครับสองที่ครับผมก็เบื้องต้นรับแจ้งมา
บาดเจ็บก็ประมาณสี่สิบคนนะครับตอนนี้ครับ
ในที่เกิดเหตุในในผับแห่งนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังมีร่างของผู้เสียชีวิต
ติดอยู่ในนั้นไหมฮะ อ๋อไม่มีครับเจ้าที่นำออกมาหมดแล้วครับ
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้วครับเอาออกมาหมดแล้วครับ
แสดงว่าสิบสามศพนี่รวมที่ติดอยู่ข้างในแล้วใช่ไหมครับ
ทั้งหมดแล้วครับสิบสามศพคือสิบสามศพนี่คือ
เสียชีวิตในในในผับหมดเลยครับในกองเพลิงทั้งหมดเลยนะครับสิบสามศพ

กระจายอยู่ตามจุดไหนอย่างไรบ้างคะ
ก็คือที่ทราบเบื้องต้นอยู่ในห้องน้ำผู้ชายสามคน
แล้วก็อยู่ตรงแคชเชียร์โต๊ะแคชเชียร์สองคน
แล้วก็ตรงหน้าประตูทางออกประมาณสี่ถึงที่เหลือครับ

แล้วก็อาจจะมีเหยียบกันล้มกันแล้วก็ออกมาไม่ทัน
แล้วก็ไฟก็ตามมาที่หลังก็ครอบไปเลย เอ่อ
ในสิบสามศพเนี่ยมีนักร้องนำรวมอยู่ด้วยแล้วไหมคะ มีครับ

เพราะว่าอาจจะวิ่งออกมาไม่ทัน
ล่าสุดเนี่ยฉันได้ข้อมูลมาว่า

ก็เสียชีวิตตรงประตูทางออก

อันนี้นับรวมในสิบสามศพไหมคะ

เมื่อสักครู่ที่ดิฉันเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคะ
นักร้องนำที่ชื่ออิ่มเนี่ยเสียชีวิตแล้วโอเค
มีอีกคนหนึ่งที่เป็นมือคีย์บอร์ดชื่อว่าวิน

เพื่อนของเขาบอกว่าเสียชีวิตอยู่ตรงประตูทางออก
อันนี้นับรวมในสิบสามศพแล้วใช่ไหมคะ

ครับผม ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการประเมินสถานการณ์นะครับ
ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะ คือตอนนี้เบื้องต้นเนี่ย
เราตอนนี้กำลังรอเจ้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาครับผม
แล้วก็ตอนนี้ตัวอาคารเนี่ยได้มีคำสั่งงดใช้ไปแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็รอเจ้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจที่เกิดเหตุว่ามันเกิดสาเหตุอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถามถามพยานแล้วก็ถามคนที่เที่ยวน่ะ
เพราะว่ามันบอกมันมีเสียงระเบิดน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับผม
ว่าพอมันระเบิดปึ้มแล้วก็ฟึบเลยครับแป๊บเดียวครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือคุณนัทนะครับนันทพลทิพย์ศรีครับ
ขอบพระคุณมากครับรายงานมาจากพื้นที่เกิดเหตุนะครับผับเมาเทนบี
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะให้ดอมสรุปสถานการณ์อีกทีนะครับว่าทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งที่เราได้คุยกับนักข่าวไปล่าสุดนะครับ
เอาดูภาพอีกทีแล้วดอมสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนึง
เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็คือคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันนี้แหละคุณผู้ชมฮะ
เช้ามืดวันนี้ผับชื่อเมาเท่นบีริมถนนสุขวิทย์บางนาตรัส
หมู่เจ็ดครับตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบ
ตอนเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะ อย่างที่เราเปิดให้ดูว่ามีคนวิ่งออกมา
วิ่งออกมาจากเมาเท่นบีเพียบเลยคุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่ง

หวีมึง
ตอนที่คนวิ่งหนีตายออกมาคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับว่า
ทางออกเป็นยังไงทางออกฉุกเฉินหรือว่าห้องน้ำต่างเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับนักดนตรีท่านหนึ่งที่ปกติเล่นประจำที่ร้านนี้
คุณหนุ่ยระพลอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีคุณหนุ่ยครับ ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการติดติดต่อคุณหนุ่ยอยู่นะครับนะฮะเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นผับชั้นเดียวครับก็ก่อสร้างด้วยปูนล้อมรอบอยู่บนเนื้อที่กว่าสามไร่ด้านหน้ามันจะเป็นกระจกสองชั้นคุณผู้ชมฮะข้างในเนี่ยไฟไหม้รุนแรงเลยเป็นทะเลเพลิงเลยหลายคนก็ต้องวิ่งหนีตายบางคนก็ไฟยังคลอกอยู่เลยครับ ส่วนคนอื่น
ที่ปลอดภัยเนี่ยก็พยายามยืนรอยืนรอเพื่อนที่อยู่ข้างในว่าจะรอดชีวิตออกมาได้หรือเปล่า
นี่แหละสภาพของร้านเป็นแบบนี้ทางออกมีทางเดียวครับ
ประตูฉุกเฉินมีแต่เห็นบอกว่าโดนปิดตายเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ห้องน้ำก็มีเหมือนกันห้องน้ำเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีคนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็อยู่ข้างเวทีเลย ส่วนถ้าตอนนี้นะใครอยากจะติดตามดูว่า
ญาติหรือเพื่อนหรือคนรู้จักบาดเจ็บอยู่หรือเปล่า
โรงพยาบาลครับที่นักข่าวของเราบอกไว้ว่า
ผู้บาดเจ็บเนี่ยไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
และโรงพยาบาลสัตหีบครับ นี่แหละเป็นสองโรงพยาบาล
ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ
หลังจากเพลิงสงบเนี่ยเป็นยังไงดอมหลังจากเพลิงสงบ
พอสถานการณ์เริ่มนิ่งแล้ว เจ้าหน้าที่ไปเคลียร์พื้นที่เบื้องต้นครับ

ผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังอยู่ที่สิบสามศพนะครับผู้หญิงสี่ผู้ชายเก้า
ส่วนใหญ่ก็นอนเสียชีวิตรวมกันอยู่หน้าประตูสี่หน้าประตูสี่คน
ในห้องน้ำชายเนี่ยสามคนแล้วก็มีหลังบูธดีเจก็มีเหมือนกันหนึ่งคนครับ
ที่คุณนัทนักข่าวของเราเนี่ยรายงานไปก็คือ
ร่างผู้ตายส่วนใหญ่คือโดนไฟคลอกหมด ครับ
ตอนที่ไปถึงบางคนยังระบุตัวตนไม่ได้นะครับ คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
มีสาหัสสาหัสเกือบสิบคนหลักก็คือถูกไฟคลอกทั้งตัวเลย
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอื่นก็มีเจ็บเล็กน้อยบ้างก็มีครับบางคนก็สำลักควันไปก็มีเหมือนกัน
บางคนก็เจ็บจากการวิ่งเบียดกันออกจากผับอย่างที่บอกไปคือ
ประตูทางออกเนี่ยมันแคบครับ หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม เป็นช่วงที่ดนตรีกำลังแสดงอยู่
นักท่องเที่ยวกำลังเต้นกันเมามันเลยนะ มีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งข้างๆ
โฟมซับเสียงซึ่งเป็นวัตถุติดไฟได้ง่ายจนเกิดไฟ
ลามไปทั่วอาคารอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็มีเสียงระเบิดตามมาอีก
หลายครั้งเลยครับ ตัวเขาเองเนี่ยตัวผู้รอดชีวิตบอกว่าเขาอยู่
โต๊ะริมนะก็เลยวิ่งหนีตายออกมาได้ทันครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

ก็ร่วมสอบประคำนางสาวธัญญาพัฒน์

เธอเนี่ยเห็นไฟเริ่มลุกไหม้บริเวณหลังคา
แล้วมันก็ลุกลามไปทั่วอย่างเร็วเลยนะ
ให้ช่วยกันพยายามผลักดันลูกค้าให้ออกหน้าร้านครับ ครับ
แต่ไฟมันลุกเร็วจริงคุณผู้ชมฮะ จนกระทั่ง
มีคนที่หนีออกมาไม่ทันเสียชีวิตครับ
คุณผู้ชมฮะ มีช่อง ที่อยู่ในห้องแคชเชียร์ค่ะ
มาแล้วอะค่ะ มันเกิดควันแล้วอะค่ะ
บอกว่าไฟไฟ

ลูกค้าที่อยู่ข้างหลังออกเริ่ม
ทยอยออกบอกตะโกนเรียกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
นี่คือคุณธัญญาพัฒน์นะครับกัปตันประจำผับที่เล่าให้ฟังครับ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
สาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ยังสรุปให้แน่ชัดยังไม่ได้นะครับ
ต้องรอสอบพยานก่อนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
พูดถึงร้านนี้ครับ Mountain Bee เนี่ย
เห็นบอกว่าเป็นผับเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้เดือนเศษ โอ้

เป็นสถานบันเทิงยอดนิยมเลยของกลุ่มวัยรุ่นสัตหีบครับ

คนเนี่ยไปกันเยอะขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่
นักเที่ยวเนี่ยกำลังสนุกเลยเป็นเพลงท้ายแล้ว
ใกล้ปิดร้านแล้วก็เลยยังไม่มีใครตั้งตัวทันครับ
พอเห็นไฟลุกพลึบขึ้นมาก็พากันหนีตายเหยียบกันทุลักทุเล
ถือว่าเป็นโอ้โหเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งแรกเลยนะ

ทำให้ย้อนนึกถึงตอนซันติก้าผับปีห้าสองเลย
คุณผู้ชมมีความสงสัยกันส่งเข้ามาทางเฟซบุ๊กบอกว่า
แล้วร้านไม่มีทางออกทางอื่นเหรอแล้วลักษณะของร้านเป็นยังไง
ทำไมเปิดร้านแบบนี้แล้วคนหนีตายได้ออกทางเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านหนึ่งครับคุณหนุ่ยระพลนามธรรม
เขาเป็นเพื่อนกับมือคีย์บอร์ดที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้
เขาจะมาเล่าให้เราฟังว่าสภาพของร้านเป็นยังไง
เพราะว่าเขาเล่นที่นี่อยู่เป็นประจำ

แนะนำตัวหน่อยครับว่าคุณหนุ่ยเป็นใครแล้วก็ไปเล่นที่นี่วันไหนบ้างฮะ

รู้สึกยังไงบ้างครับตกใจมากไหมฮะกับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน

พอเห็นคลิปแล้วแบบหดหูมากเลยครับ
คือที่คุณลสลินติดต่อไปเห็นบอกว่าคุณหนุ่ยมีข้อสังเกตเกี่ยวกับแผนผังในร้านนะฮะ
ในร้านนี่มันเป็นยังไงครับเข้าไปให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพหน่อยว่าเข้าไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ช่วยช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าสภาพบรรยากาศร้านเนี่ยเป็นยังไงเห็นบอกว่าเพิ่งเปิดมาเดือนกว่าๆเองอะคะ
ครับผมคือถ้าเป็นในมุมของลูกค้าจะเข้าทางหน้าร้านนะครับผมก็จะมีประตูทางเข้าก็ประมาณ
คือเข้าได้คนหนึ่งอะครับ ตรวจทีละคนผ่านกาดตรวจทีละคนนะครับเข้าไป
แล้วก็จะไปเจอห้องเล็กๆที่มีโซฟา ไว้ไว้เหมือนนั่งรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านึกออกครับ ครับผมแล้วก็จะมีประตูอีกหนึ่งชั้นเพื่อเขาเรียกว่าอ่าการซับเสียงอะครับ
ครับผมที่จะเปิดผลักเข้าไปอีกทีหนึ่งครับครับถึงจะ เข้าไป ด้านใน ได้ ใช่ครับผม อ๋อ อืมอ๋อ โอเค
ซึ่งประตูด้านหน้าสุดด้านนอกมันมันจะเล็กกว่า
เพราะข้างในมันมันมีเหมือนสองบานนะครับที่เปิดทางออกได้ ใช่ครับ
แต่ส่วนมากก็จะใช้ก็จะใช้แค่แค่บานเดียวครับผม ครับ ครับ
แล้วพอเข้าไปถึงพื้นที่ข้างในที่เป็นเป็นเป็นโต๊ะนั่งนั่งดื่มนั่งกินกันนี่โต๊ะ
มีทางโล่งหรือว่ามีความหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็พอสมควรครับผมถ้าถ้าคนถ้าคนเยอะก็แน่นพอสมควรครับ ครับผม
คุณหนุ่ยเคยเดินไปหาประตูทางออกฉุกเฉินไหมครับมันมันมีไหมฮะมันอยู่ตรงไหนฮะคุณหนุ่ยฮะ
คือปกติแล้วถ้าเป็นวงดนตรีนะครับถ้าเป็นวงผมเวลาไปเนี่ย
คือจะไปแล้วก็ไปจอดรถทางด้านหลัง มันจะมีประตูประตูเล็กๆอยู่ทางด้านหลังนะครับ
แล้วผม ให้สมาชิกวงผมหนึ่งคน ไปตามกาดมาเพื่อที่จะมามาไขประตูฉุกเฉินเนี่ยครับ
เขาจะไขจากด้านในนะครับ เขาจะล็อก แม่กุญแจ ไว้อยู่ ประ ประตู ฉุกเฉินมันมันไม่ได้มันไม่ได้เปิดสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลาเหรอครับ
ไม่ครับไม่เลยครับ อ๋อ อ๋ออยู่หลังร้านก็คือก็คือถ้าเกิดว่าวงคุณหนุ่ยมาเนี่ย
ก็จะขับรถไปจอดหลังร้านแล้วก็คนในร้านเนี่ยจะไขกุญแจจากข้างใน
เพื่อเปิดให้วงดนตรีเข้ามา ทางประตูนั้นถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเข้าทางหน้าร้านก็ต้องไปเบียดทางลูกค้าเข้าอะไรอย่างนี้ครับ
คือทางข้างหน้าเข้าได้ครั้งละคนใช่ไหม
ใช่ครับคือทางด้านหลังมันก็แคบเหมือนกันนะครับเดินได้ทีละคนเหมือนกันนะครับ
ทางที่จะขึ้นไปทางบนเวทีใช่ครับแล้วมันเป็นประตูแบบสองชั้นเหมือนกันครับ
แต่ว่ามันเป็นข้างนอกเป็นไม้แต่ข้างในก็จะเป็นเหล็กที่คล้องด้วยแม่กุญแจล็อกหนาแน่นครับผม
โอ้โ คือสภาพที่เข้าไปเห็นข้างในเนี่ยคุณหนุ่ย โหยากเลย
คือกู้ภัยเขาไปเจอร่างผู้เสียชีวิตจำนวนนึงเลยแหละบริเวณห้องน้ำ
ตรงนั้นในห้องน้ำมันไปยังไงแล้วตรงห้องน้ำมีทางออกอีกไหมฮะ
ห้องน้ำเนี่ยจะติดกับเวทีทางทางขึ้นลงเลยครับทางขึ้นลงที่จะมีประตูฉุกเฉินนะครับ
แต่ลูกค้าแต่ลูกค้าจะไม่รู้เลยเพราะว่าประตูเนี่ยจะทาสีดำแบบดำทั้งผับจะทาสีดำ
อ๋อ มันกลืนกันไปใช่ไหม
เอ่อที่สังเกตไม่มีนะครับ

คืนวันพฤหัสคืนวันศุกร์อะไรแบบนี้วันธรรมดาวันอื่นเนี่ย
คนแน่นขนาดไหนฮะถึงขนาดว่าต้องเดินแบบไหล่เบียดไหล่เลยไหมฮะ
เอ่อถ้าช่วงหัวค่ำก็จะไม่ขนาดนั้นนะครับ
พอช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยคนจะเริ่มเยอะเพราะว่า
ที่สัตหีบจะมีแค่ผับเดียวที่จะเป็นผับที่ต่อได้
ผับที่ต่อได้แปลว่าอะไรครับ
ที่นี่เขาปกติเขาปิดกี่โมงฮะที่ไหลได้เนี่ย
อาจจะตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ หมายความว่าไปร้านอื่นกันมาสุดท้ายมา
คุณอิ่มรู้จักกันไหมเคยเจอกันไหมเคยคุยกันไหม

แต่รู้ว่าไปร้องแทนวงที่รู้จัก

ก็เลยไปแทน

คุณอิ่มเสียชีวิตนี่คุณหนุ่ยได้ข่าวไหมฮะ
ได้ข่าวครับได้ข่าว ใน

คุณวินซึ่งค่ะคุณวินซึ่งเป็นมือคีย์บอร์ด
เป็นเพื่อนกับคุณหนุ่ยถูกไหมคะที่ไปเล่นคืนนั้น
เนี่ย ครับ ใช่ครับ
มือคีย์บอร์ดนี่ก็ไปเล่นแทนเช่นเดียวกันครับ

ใช่สองคนสองคนที่เสียชีวิตนี่คือไปเล่นแทนทั้งคู่เลยนะครับ

ก่อนที่เขาจะไปเล่นแทนนะครับคุณหนุ่ย

แต่ที่รู้มาคือเห็นเขาเสียชีวิตบริเวณหน้าทางออก
ซึ่งออกไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนติดคนนะครับ อ๋

เดี๋ยวยังไงเราจะนำข้อมูลของคุณหนุ่ยเนี่ยนะครับไปนำเสนอต่อไป
เพราะว่าสิ่งที่คุณหนุ่ยอธิบายเรื่องร้านมาเนี่ย
มีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจ
แล้วส่วนที่เราได้รับรายงานไปนะครับว่า
นักร้องที่ไปร้องแทนก็คือคุณอิ่มนะฮะ ยืนยันการเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะช่วงหน้าช่วงหน้าเราจะมาคุยกันอีกทีนึง
ว่าทำไมถึงยืนยันว่าคุณอิ่มที่ไปร้องแทนเนี่ยนะครับ
เสียชีวิตแล้วจริงนะครับเพราะว่าปุ้ยได้คุยกับเพื่อนของเขานะฮะ
ครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเราจะกลับมาติดตามเรื่องของไฟไหม้นะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เป็นยังไงดอมยืนยันแล้ว

ครับแล้วก็บาดเจ็บสี่สิบกว่าคน ครับ
คนนี้คือยอดนะครับที่ผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นในสถานที่เกิดเหตุที่นำออกมาทั้งหมดฮะ
นี่แหละฮะผู้หญิงสี่ผู้ชายเก้าและด้านขวามันจะเป็นจุดที่ไปพบศพ
ตรงหน้าประตูร้านเนี่ยสี่ ห้องน้ำชายเนี่ยสามหลังบูธดีเจหนึ่ง
ตรงแคชเชียร์สองครับแล้วก็หน้าแคชเชียร์สามครับ
นี่แหละฮะสิบสามศพที่ยืนยันนะตอนนี้
แต่ว่าต้องติดตามกันดูว่าบรรดาผู้บาดเจ็บสี่สิบกว่าคน
จะแปรเปลี่ยนไปเป็นผู้เสียชีวิตอีกหรือเปล่า
หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยครับ
คุณผู้ชมฮะและนี่คือประตูทางออก
อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกับคุณหนุ่ยระพลนามธรรมที่เป็นนักดนตรี
คุณหนุ่ยบอกว่าประตูมันโดนเหมือนทาทับไป
จนคนแทบไม่รู้ว่านั่นคือประตูทางออก
คือถ้านักดนตรีจะมาก็ต้องเข้าประตูนี้
แต่ต้องไปเชิญกาดให้มาปลดล็อกแม่กุญแจ

แล้วสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยไม่มี
ไม่มีคำว่าทางออกฉุกเฉินแสดงให้เห็น
แล้วยิ่งถ้าอยู่ข้างในมืดเนี่ยนะครับ
แทบไม่มีทางรู้เลยว่านี่คือประตู
คุณผู้ชมครับมีประเด็นที่น่าสนใจหนึ่ง
ในผู้เสียชีวิตนะครับที่น้องปุ้ยลสลินนะครับ

คือคุณอิ่มนักร้องนำนะฮะ
ก็รายงานมาแล้วแต่อยากให้คุณผู้ชมได้ได้รับทราบ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมายืนยันว่าเป็นคุณอิ่มเนี่ย

คือต้นเรื่องหลังจากที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ผับตรงนี้
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องเบียร์เนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทของคุณอิ่มนักร้องนำ
ว่าใครเห็นเนี่ยนักร้องนำที่ชื่ออิ่ม

ใช่ นี่แหละค่ะช่วยบอกหน่อยนี่ไง อ่า
อยู่ที่แขนซ้าย ที่แขนซ้าย แล้วหลังจากนั้นไม่นานสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
กู้ภัยที่ลงพื้นที่อยู่ในพื้นที่
โทรศัพท์ผ่านทางเฟซบุ๊กมาหาน้องเบียร์ มาบอกว่า น้องอิ่มเสียชีวิตแล้ว ครับ
คือกู้ภัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะได้ส่งภาพไปให้เพื่อนของคุณอิ่มดู
แล้วในภาพนั้นมีรอยสักนี้ใช่ไหมปุ้ย

มีซอยรอยสักนี้ใช่ไหมปุ้ย คุณผู้ชมเราไม่สามารถเอาภาพที่เขาส่งไปยืนยันให้คุณผู้ชมดูออกอากาศได้ใช่ค่ะ

แต่ยืนยันได้ว่าเป็นรอยสักเดียวกัน
รอยสักเดียวกันแล้วลักษณะคือไม่เกลี่ยมแต่แต่บริเวณแขนเนี่ยอาจจะไหม้ไม่เยอะ
ก็เลยสามารถที่จะเห็นรอยสักเนี่ยได้ชัดเจนเพราะถ้าเกิดว่าไม่เยอะเนี่ยรอยสักเนี่ยมันอาจจะดำไปทั้งแขนอาจจะมองไม่ชัด
แต่ว่าสภาพศพของน้องอิ่มเนี่ยคือชัดเจนว่านี่คือรอยสักของน้องอิ่มนะคะ
น้องเบียร์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนกู้ภัยโทรมาแจ้งว่า เสียใจด้วยนะ
เพื่อนของคุณที่คุณตามหาอยู่ที่เป็นนักร้องนำที่ชื่อว่าน้องอิ่มเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วยืนยันด้วยภาพศพแล้วก็ยืนยันด้วยอัตลักษณ์บุคคลที่มันเป็นรอยสัก
น้องเบียร์เนี่ยมือถือโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะสั่นมือสั่นแบบโอ้โหโทรศัพท์ตกเลยอะ
นะหลังจากที่ได้รับข่าวร้ายมานะคะ ครับ
ซึ่งนักดนตรีที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะ นักดนตรีที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชม คือไปร้องแทน นะฮะไปร้องแทนเขารวมถึงมือคีย์บอร์ดก็ไปร้องแทนเขา
เมื่อกี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณนันทพลก็น้องนัทก็ยืนยันว่าเสียชีวิตไปเหมือนกัน
คุณผู้ชมมาแล้วตอนนี้ครับพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหารครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีอยู่ในสายกับเราจะมาเล่าให้เราฟังว่าตอนเกิดเหตุจนถึงณตอนนี้เป็นยังไงบ้างสวัสดีท่านผู้การครับ

สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้การคะ
ครับตอนนี้เรารักษาสถานที่เกิดเหตุไว้นะครับ
เพลิงเราควบคุมเพลิงได้เมื่อวานตอนตีสองแล้วนะครับ ประมาณตอนตีส

แล้วก็ตอนนี้รักษาสถานที่เกิดเหตุไว้จะร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียดครับพิสูจน์หลักฐานครับ

สภาพภายในของผับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากถูกไฟไหม้ฮะท่านฮะ ก็เสียหายถูกเพลิงไหม้เกือบหมดนะครับทางด้านในนะครับ ด้านในครับ ครับ โครงสร้างอาคารหรือว่าตรงข้างบน
เนี่ยที่เป็นเพดานเนี่ยมันจะล่วงลงมาไหมมันจะพังถล่มลงมาไหมครับผู้การครับ อันนี้อันนี้เรากำลังตาม ประสานทางช่างเทศบาลนะครับมาช่วยดูในเรื่องโครงสร้างครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไป

ตอนนี้ประสานของช่างเทศบาลมาร่วมครับ
ท่านครับจากคำบอกเล่าของนักดนตรีที่ที่ที่ไปไปไปเล่นอยู่ที่นี่เนี่ยเกี่ยวกับลักษณะของการวางผังของผับแห่งนี้เนี่ยเกี่ยวกับประตูทางออกเนี่ย ท่านได้เข้าไปดูไหมฮะตกลงมันมีประตูทางออกฉุกเฉินที่ที่ตามปกติควรจะมีไหมฮะ
ครับก็มันที่อันนี้ดูจากภาพเก่านะครับ ภาพเก่าของของที่เขาถ่ายร้านไว้นะครับ
ครับ ว่าร้านเนี่ยด้านหน้ามีประตูสองชั้นคือประตูแรกคือประตูกระจกแล้วมีประตูชั้นในที่เข้าเพื่อกันแอร์ออกหรือกันเสียงออกด้านหน้าที่คนที่จะมาเที่ยวก็จะเข้าทางประตูหน้านะครับครับ ฮะ
แล้วปกติตรงนี้ใช้เป็นทางออกฉุกเฉินไหมฮะ เอ่ออันนี้ผมไม่ทราบครับในโดยปกติยังไม่ทราบนะครับว่าใช้เป็นทางออกฉุกเฉินหรือไม่นะครับอันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบหรือสอบสวนกับคนในร้านหรือผู้ที่มาเที่ยวครับ
ท่านครับประตูหน้าไอ้ประตูหน้าที่บอกว่าเป็นจุดแรกเลยนะที่คนมาเที่ยวเนี่ยจะต้องผ่านจุดเนี้ยมัน มันแคบเลยใช่ไหมท่านนะ ฮะใช่ครับครับประตู
ประตูสองบานนะครับประตูประตูครับประตูกระจกครับประตูกระจก
ถ้าถ้าเดินหน้ากระดานกี่คนเข้าได้ฮะท่านฮะถ้าถ้าเดินหน้ากระดานผมอยาก รู้ความกว้างอะครับเออ
กว้างสามสี่คนนะฮะสามสี่คนนะครับประมาณสามสี่คน ฮะ
ตอนนี้เจอผู้ประกอบการมาแสดงตัวหรือว่ามาชี้จุดเกิดเหตุหรือยังฮะ
ภูธรภูตาหลวงนะครับมาอยู่ที่โรงพักแล้วครับ
เขาเขาว่ายังไงฮะเขาเขาให้การเบื้องต้นว่ายังไงบ้างครับท่านครับ
ให้การเบื้องต้นว่าทางร้านก็เปิดนะครับ เปิดให้บริการ โดยเปิดมาประมาณเดือนที่แล้วนะครับ
แล้วก็มี การขออนุญาตจำหน่ายอาหารที่มีการขายอาหารที่มีการจำหน่ายสุรากับทาง ขอ อนุญาต ไว้นะครับ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ไปขออนุญาตเป็นสถานบริการ
คือขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหารปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารจะต้องปิดกี่โมงคะ
ร้านอาหารร้านอาหารที่จำหน่ายสุรา ร้านอาหารนี้ปกติครับ
แต่ว่าการจำหน่ายสุราเนี่ยจะมีการกำหนดระยะเวลาเรื่องการจำหน่ายสุราตามพรบสุราไว้ครับ
ก็คือปิดต้องปิดร้านกี่โมงคะท่านคะ
ปิดร้านเหรอครับหมายความว่าร้านอาหาร
ร้านอาหารที่จำหน่ายสุราที่ไปขออนุญาตเป็นประเภทนี้ค่ะ
ครับประมาณ ไม่แน่ใจว่าเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจขอขอ
แต่ร้านนี้เนี่ยตอนเกิดเหตุนี่ตีหนึ่งกว่าแล้วนี่

วันเกิดเหตุเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับ

แจ้งเข้าที่ศูนย์วิทยุตอนตีหนึ่งครับ

แสดงว่าไม่ได้ใบขออนุญาตผิดประเภทที่เปิดถูกไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบ
เพราะเรายังไม่เห็นใบอนุญาตเลยเพียงแต่สอบเจ้าของร้านเฉย
นะครับจะขอดูใบอนุญาตนิดนึงว่าผิดไม่ผิดจะยังไง

เท่าที่ได้คุยกับผู้ประกอบการนี่ทางร้านเองเขาเขาได้บอกไหม
คิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรหรือว่าทางตำรวจคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
เพราะว่ามีเสียงระเบิดบึ้มขึ้นมาก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ฮะ
ครับอันนี้อันนี้เท่าที่สอบถามคนในร้านนะครับ
บอกว่าเห็นไฟพุ่งเป็นไฟและควันออกมาก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยจะลามอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดตามมา
เสียงระเบิดเนี่ยถ้าสันนิษฐานเบื้องต้นอันนี้อาจจะเป็นเพราะความร้อนหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องต้องดูรายละเอียดอีกทีจากพิสูจน์หลักฐานครับ
ครับ ตอนนี้ยังมีประชาชนหรือว่า
ด้านหน้านี่แตกหมดนะครับ ด้านหน้าแตกครับ อ๋อฮะ ครับ
ตอนนี้มีประชาชนมาถามว่ายังมีคนที่ศูนย์หายจากการมาเที่ยว
มีอะไรมาสอบถามไหมฮะมีญาติมีอะไรมาสอบถามไหม
ไม่มีครับตอนนี้เกือบยืนยันได้เกือบหมดแล้วครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ส่วนผู้บาดเจ็บก็เราเช็คได้

คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อเนี่ยต้องการติดต่อเนี่ย
สถานีตำรวจภูธรภูธรหลวงนะครับ
ก็คือไปที่โรงพักภูตาหลวงได้เลยนะคะ

ท่านครับแล้ววันนี้นับตั้งแต่เวลานี้ไปเนี่ย
ช่วงเช้าเนี่ยจะมีการดำเนินการอะไรบ้างครับ
ที่ที่ประชาชนจะได้เห็นนะ

ห้ามทุกคนเข้าไปนะครับเรารักษาพยานหลัก ฐาน ค่ะ
แล้วก็จะนำพิสูจน์หลักฐานมาร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุ
โดยจะมีการประเมินสภาพสถานที่ก่อน
โดยเอานำช่างเทศบาลมาร่วมในการดูสถานที่ครับ

ถูกต้อง ได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าถูกไหมคะ? ครับ ใช่ครับ
ครับครับอันนี้อันนี้อันแรกนี่อันแรกนี่เป็นการตรวจสอบว่า
เราความปลอดภัยในการเข้าตรวจครับ

ว่าความเสียหายโครงสร้างจะสามารถรับได้ไหม
ส่วนเรื่องการตรวจสอบเรื่องการก่อสร้าง
หรือการขออนุญาตก่อสร้างต่างๆนี้

ค่ะท่านคะขออีกหนึ่งคำถามค่ะ
สรุปตัวเลขตอนนี้ผู้เสียชีวิตก็คือ
ยืนยันที่สิบสามคนถูกไหมคะอย่างเป็นทางการ
คนครับเป็นชายเก้าหญิงสี่ครับ
ครับ ช่วงนี้ขอบคุณนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหารที่กรุณาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
คุณผู้ชมก็ได้ฟังถึงเรื่องล่าสุดไปอย่างรอบด้านแล้ว
ก็คือท่านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะไปดูสาเหตุเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเข้าไปเนี่ยเข้าไปได้ไหม
มันจะถล่มมาไหมเพราะดูจากสภาพที่เราเห็นแล้ว
มันไหม้หมดเลยครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ใช้รถดับเพลิงยี่สิบกว่าคันนะ
นี่ครับคือจะเข้าไปดูสาเหตุเนี่ยต้องดูก่อนว่าเข้าไปได้หรือเปล่า
ซึ่งทางท่านผู้การเนี่ยเล่าให้เราฟังนะครับว่าท่านเห็นแล้ว
ทางเข้าก็ตรงกับที่นักดนตรีที่เคยมาเล่นที่ผับแห่งนี้เล่า
ก็คือทางเข้ามันแคบล่ะ ประตูทางออกตกลงมีนะ
แต่ใช้งานหรือไม่ใช้งานได้ตามปกติหรือไม่
เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบกันอีกทีนึง
แล้วแล้วร้านนี้เมื่อกี้ท่านผู้การชนบุรีเนี่ยท่านบอกว่า
ตอนที่ไปขออนุญาตเนี่ยขออนุญาตลักษณะการเปิดร้านเนี่ย
เป็นร้านอาหารที่สามารถขายเหล้าได้
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากดูจากภาพหน้าจอที่เราดูด้วยกัน

แสดงว่าอาจจะขออนุญาตผิดประเภทการเปิดด้วยหรือเปล่า

เพราะถ้าเกิดว่าขอเป็นผับเนี่ย
ความปลอดภัยอะไรอย่างนี้อาจจะต้องมีมากกว่า
ลักษณะทางเข้าออกมันควรที่จะไม่ใช่แบบนี้หรือเปล่า
หรือว่าประตูฉุกเฉินควรที่จะทำให้ชัดเจน
ไม่ใช่ทาสีเดียวกับร้านผนังของร้าน
แล้วเด็กคนที่เข้าไปก็ไม่รู้ไง
ป้ายทางออกฉุกเฉินก็ไม่มีเหมือนกัน

ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
คุณผู้ชมยังติดตามความคืบหน้าได้จากไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าวนะครับ